ตอนนี้มีคำถามมากมายที่หลายคนอยากถามคุณพิธายังไหวอยู่ไหม
นั่นน่ะสิมีกำลังใจอยู่ไหมยังเชื่อใจยังจับมือกับเพื่อไทย
แล้วอีกแปดพักอยู่หรือเปล่า วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามนะฮะ ใช่
คุณพิธาก็ลงพื้นที่ไปไปหาทางด้านของแฟนคลับ
แล้วก็สมาชิกอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐนะแน่นอนแฟนคลับชาวด้อมส้มก็ไป
รอถือป้ายถ่ายภาพกันไปนะครับทีนี้นักข่าวก็ไปถาม
ตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่หรือเปล่านะฮะท่านก็บอกแบบนี้นะฮะ
ว่ายังดีอยู่นะยังตั้งใจทำงานต่อลงพื้นที่ช่วยสอสอ
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโค้ดให้กับสอสอแต่ละพื้นที่
ส่วนพักเพื่อไทยที่ไปเชิญพลังประชารัฐ
ของพักร่วมที่ได้พูดคุยกันไว้หรือเปล่า
คุณพิทาก็ตอบว่าเดี๋ยวคงต้องรอให้เพื่อไทย
กลับมาคุยกับแปดพักร่วมอย่างเป็นทางการ

เพื่อไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

แต่ก็คงต้องรอให้เพื่อไทยชี้แจง
แต่ผมยืนยันยังเชื่อใจและเชื่อมั่นพักเพื่อไทย
ส่วนการพูดคุยกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ

ก้าวไกลถูกผลักออกมาหรือเปล่า
ตอนนี้ก็คือยังเป็นการพูดคุยอยู่
แต่ถ้ามีการเชิญมาร่วมรัฐบาลจริง
ก้าวไกลจะว่ายังไงฟังคุณพิธาครับ
ตอนนี้ผมว่าผมต้องรอทาง พรรคเพื่อไทยนะครับ
กลับมาพูดคุยกับวงแปดภาคอย่างเป็นทางการนะครับ
เมื่อวานก็ลงพื้นที่ด้วยกันก็ไม่มีโอกาสได้ตามข่าว
แต่เท่าที่ฟังนี่ก็คือเป็นการเชิญ
แล้วแต่ละพักก็มีความคิดเห็นของแต่ละพัก
ต้องรอพักเพื่อไทยเองนะครับ
เป็นคนที่เอากลับเข้ามาชี้แจงในวง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็รอพักเพื่อไทยอย่างเดียว

อะ ทีนี้มีอีก คำถามหนึ่งที่อยาก จะถามเหมือนกันว่าเยาวชนนี่เป็นการที่ สุดยอด ของพวกเขา คือได้
เรื่องของการถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองล่ะ

หากที่ประชุมแปดพักร่วมเห็นตรงกันจะถอยแค่ไหน
คุณวิทาก็บอกว่าถ้าจะให้ถอยก็ต้องดู
จะถอยด้วยเรื่องอะไรแล้วเนื้อหาอะไร
ต้องไปดูรายละเอียดแล้วก็ให้เกียรติพัก
เพื่อไทยด้วยว่าที่ไปคุยมานั้นมีเรื่องอะไรบ้าง

เขาเชิญภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ามรวมไทยสร้างชาติไปหามรือกัน

เพราะว่าถ้าแปดพักจับมือกันให้แน่น

แล้วถ้าเราหนักแน่นยังยืนยันในหลักการ
ก็จะทำให้คนที่เข้ามาร่วมได้มากขึ้น
โดยใช้เหตุผลและก็หลักการ
แล้วก็ใช้ความต้องการของประชาชนเป็นหลัก
สุดท้ายเชื่อใจเพื่อไทย

และใช้ทุกวิถีทางในการจัดตั้ง

แต่ภาพการดื่มช็อกมิ้นท์หลายคนก็หวั่นเหมือนกัน

ว่าภาพนี้จะนำไปสู่การผลักก้าวไกลออกไปหรือเปล่า

โดยเฉพาะแก้วของคุณอนุทินชาญวิริกุล
เมื่อวานนี้ไปกินช็อกมิ้นก็แบบบรรยากาศชื่นมื้น
บอกว่าไม่ได้กลับมาที่พรรคเพื่อไทยนานมาก

หวนกลับมาคุ้นชินแล้วสังเกตดูภาพด้านหลัง

ที่เป็นภาพของโทนี่ด้วยนะคะ

คุณทักษิณชินวัฒน์นี่นี่ค่ะมีหันไปมองด้วยช่วงหนึ่ง

ในการที่จะเทียบเชิญมาที่พรรคเพื่อไทย
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะความเคลื่อนไหวที่พรรคเพื่อไทยเองนะคะ
ก็มีข้อมูลรายงานยืนยันชัดเจนแล้วว่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อไทยมีการเทียบเชิญ
คุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าหัวหน้าพรรคของพรรคชาติชาติไทยพัฒนา

เพื่อมาพูดคุยมาหาทางออกร่วมกันกับแกนนำพักนะคะ
โดยจะเดินทางเข้าหารือกับพักเพื่อไทยค่ะ
พร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยในการเจรจากัน
ซึ่งคาดการณ์ว่าท่าทีของคุณวราวุฒิหรือว่าพรรคชาติไทยพัฒนากล้าเอง
อาจจะมีการยืนยันจุดเดิมยืนยันคำพูดเดิมที่ว่า
คงไม่สามารถร่วมงานกับพรรคการเมืองที่มีมาตรการในการแก้ไขอยู่ว่า
ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองนั่นก็คือพรรคก้าวไกล
อันนี้คือมีการคาดการณ์ไว้ว่าทางด้านของคุณวราวุฒิ
อาจจะมีการยืนยันคำตอบนี้หรือไม่นะคะต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
ส่วนฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้เองก็จะมีการเทียบเชิญนายสันติ
เลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
แต่ว่าพรรคพลังประชารัฐก็ยังมีหนึ่งลุงอยู่ใช่ไหม
หนึ่งลุงที่พักเพื่อไทยก่อนนั้นเนี่ยเคยบอกว่า
จะไม่มีลุงไม่มีเรา
อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้ไม่มีลุงแล้วนะ

แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็วันนี้ก็ดูบรรยากาศอีกทีนึงแล้วกัน

คุณผู้ชมก็ทำใจร่มนะสุดท้ายการเมืองมันก็คือเกม
คือเกมการเมืองนั่นแหละเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ